เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนหญิงสองคนที่จังหวัดมุกดาหาร
น้องคนหนึ่งอยู่ม๒อีกคนนึงอยู่ม๔
หลังจากที่เด็กแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจ
ว่าถูกครูห้าคนนะกับรุ่นพี่ที่เป็นสิทธิ์เก่าอีกสองคน
ข่มขืนกระทำชำราว ต่างกรรมต่างวาระหลายเหตุการณ์เอา
เป็นว่านานเป็นปี ในพื้นที่หลายจุด ใช่ค่ะ
ของโรงเรียนและบ้านพักครู ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ
เราพยายามที่จะฟังความทั้งสองฝ่าย
ทางคดีเนี่ยอันนี้ชัดเจนว่า ตำรวจเขาขออนุมัติศาลออกหมายจับสารอนุมัติหมายจับนะฮะ
ครูห้าคนกับสิทธิ์เก่าอีกสองคนเป็นเจ็ด
คนเรียบร้อยนะฮะ ส่วนตัวครูห้าคนแล้วก็เด็กอีกสองคนที่เป็นศิษย์เก่าเนี่ย
ได้ประกันตัวไป เราก็พยายามที่จะโทรหาตามหาเพื่อจะทราบข้อเท็จจริงว่า
ตกลงทำหรือไม่ทำ หรือว่ามันเกิดอะไรยังไงกันขึ้นแน่ ค่ะ
เพราะเราก็อยากได้ข้อมูลจากทางฝั่งผู้ต้องหาด้วย
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือก็พยายามถามจากคนในพื้นที่ว่าเป็นไปได้ไหม
ทิศทางลักษณะพฤติกรรมของแต่ละคนเป็นอะไรยังไงเดี๋ยววันนี้ไล่ให้ต่อนะครับ
แต่ดูเรื่องคดีหลักก่อนคดีนี้นะครับทุกผู้ชมครับแบ่งเป็นสองสำนวนคดี
เพราะว่ามีเด็กที่ถูกกระทำอยู่สองคนนะครับคนหนึ่งคือเด็กหญิงชั้นมสองอายุสิบ
กับคนหนึ่งคือเด็กนักเรียนหญิงชั้นมสี่อายุสิบหกอยู่โรงเรียนเดียวกัน
เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะฮะ ถูกคมขืนกระทำชำราวเหมือนกันนะด้วยกลุ่มครูกลุ่มนี้นะครับ
อาจจะต่างกรรมต่างวาระกันบ้างแต่ว่าเด็กสองคนนี้บอกว่าบางครั้ง
เธอก็ถูกกระทำพร้อมกันก็มีถูกคมขู่ต่างนานาห้ามเอาเรื่องไปบอกใคร
ไม่งั้นจะเรียนไม่จบจะไม่ได้เลื่อนชั้นจะต้องซ้ำชั้นจะมีอันตรายอย่างนู้นอย่างนี้
หนักสุดถึงขั้นถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อจะคมขู่ ไม่ให้บอกใคร ถูกต้อง
สุดท้ายญาติญาติรู้เรื่องแล้วก็พาไปแจ้งความแล้วนะครับ
คดีนี้นะครับดูเรื่องสำนวนก่อนนะครับคดีครูห้าคนกับสิทธิ์เก่าสองคนนะ
สิทธิ์เก่าสองคนอายุยี่สิบเอ็ดทั้งคู่นะครับ
เหตุการณ์เนี่ยเด็กบอกว่ามันเกิดตั้งแต่เดือนมีนาคมปีสองห้าหก
ถึงเดือนมีนาคมสองห้าหกสาม หนึ่งปีพอดี
เรื่องนี้ถูกปิดเป็นความลับมาตลอด
ญาติของเด็กนักเรียนหญิงคนนี้ไปได้หลักฐานแล้วก็รู้เรื่องเนี่ยก็คือ
แชทในมือถือของเด็ก
ที่ครูส่งข้อความมาแล้วส่งคลิป
ขณะเด็กถูกข่มขืนมาข่มขู่เด็ก ไม่ให้บอกใครแล้วก็เหมือนกับ ค่ะ
เรียกให้มาหาอีกไปในที แต่วันนั้นญาติเขาเห็นพอดี
ญาติเนี่ยโอ้โหแค้นไปเค้นนะฮะเค้นจนเด็กเนี่ยยอมรับนะ
ว่าถูกครูเนี่ยข่มขืนหลายครั้งหลายหนบางทีก็ถูกรุมข่มขืนก็มี อืม
นี่แค้นใจมากนะครับสุดท้ายแล้วก็เลยไปแจ้งความ
สี่พฤษภาคมสองห้าหกสามยายของน้องวัยสิบสี่ปีนะครับ
พาน้องไปแจ้งความนะครับตำรวจได้พาเด็กไปตรวจร่างกายเพื่อเป็นหลักฐาน
หลังจากนั้นห้าพฤษภาคมตำรวจได้สอบปากคำเด็กร่วมกับสหวิชาชีพ
นะดูหลักฐานต่างจากแชทจากคลิปที่ครูเนี่ยส่งมาข่มขู่เด็ก
เจ็ด พฤษภาคมขอสารออกหมายจับผู้ต้องหานะครับแล้วก็อนุมัติหมายจับออกมานะครับ
ผู้ต้องหาทั้งเจ็ดคนก็คือครูห้าคนกับสิทธิ์เก่าที่เป็นรุ่นพี่อีกสองคน
มามอบตัวพร้อมกับปฏิเสธข้อหา เจ้าหน้าที่นำตัวไปฝากขังที่ศาลนะฮะ
วันแรกศาลไม่ให้ประกันตัว ต่อมา แปด พฤษภาคม มีญาติมายื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัวอีกครั้ง
คราวนี้สารอนุญาตให้ประกันตัวนะฮะก็คือให้ปล่อยตัวชั่วคราวไปก่อน
ตั้งแต่นั้นก็หายหน้าไปเลยเนี่ยยังไม่เจอเลยนะครับ
ผู้ต้องหาทั้งเจ็ดคนสำหรับกรณีคดีของน้องนักเรียนหญิงชั้นมสองนะครับ
มีนายวิพฤษอายุสามสิบห้าปีเป็นครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ของโรงเรียน
นายุทธนาอายุสามสิบหกปีเป็นครูสอนวิชาคอมพิวเตอร์
นายอานุภาพอายุสามสิบสามปีเป็นครูสอนวิทยาศาสตร์
นายสิทธินันอายุยี่สิบห้าปีเป็นครูสังคมนะฮะ
แล้วก็นายเอกลักษณ์อายุสามสิบห้าปีเป็นครูวิชาสังคมเหมือนกัน
เก่าอีกสองคนนะครับที่มาร่วมก่อเหตุ
มีนายชนะศักดิ์อายุยี่สิบเอ็ดปีกับนายพีรพงศ์อายุยี่สิบเอ็ดปี
นี่นะฮะครูห้าคนนี้อยู่โรงเรียนเดียวกันหมดนะครับ
บางคนก็อยู่บ้านพักครูของโรงเรียนนะมีอยู่สองคนนะฮะ
ที่มีบ้านพักครูอยู่ท้ายโรงเรียนส่วนอีกคดีนึงเนี่ย
ก็คือคดีที่เกิดขึ้นกับนักเรียนหญิงชั้นมสี่ของโรงเรียน
ตอนนี้อายุสิบหกปีแต่เธอบอกว่าเธอถูกกระทำตั้งแต่ตอนอยู่มสามอายุสิบห้า
อืมคือพอยายเขาพาเด็กหญิงอายุสิบสี่ที่อยู่มสองไปแจ้งความเนี่ย
น้องเขาบอกว่าหนูไม่ได้โดนคนเดียวนะ รุ่นพี่หนูที่อยู่มสี่ก็โดนด้วย
เนี่ยแล้วก็ถึงไปตำรวจก็ไปสอบถามแล้วจนเด็กเขาบอกว่าใช่เขาโดนเหมือนกัน
นะฮะน้องคนนี้เนี่ยนะครับ ก็ต้องปกปิดเรื่องนี้เป็นความลับ
เพราะถูกคมขู่เหมือนกันนะจนญาติของเด็กหญิงวัยสิบสี่ไปแจ้งความอะ
แล้วเด็กก็บอกว่ารุ่นพี่ก็โดนด้วยนะครับ เรื่องก็เลยแดงขึ้นมา
น้องอายุสิบหกที่อยู่มสี่บอกว่าน้องถูกกระทำตั้งแต่อยู่มสาม
ตอนนั้นเนี่ยอายุสิบห้าแล้วก็ถูกกระทำแบบนี้มาตลอด
จนถึงต้นปีสองห้าหกสามลักษณะก็เหมือนกับรุ่นน้องที่อยู่ชั้นมสอง
พอถ่ายคลิปคมครู เรียกให้มาวนไปเวียนมาอยู่แบบนี้
อยู่แบบนี้ทั้งปีเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมาได้ไปแจ้งความไว้แล้ว
ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้สอบปากคำร่วมกับสหวิชาชีพนะฮะ
ตอนนี้คดีนี้ผู้เสียหายนะครับสำหรับเด็กหญิง
วัยสิบหกที่อยู่มสี่บอกว่าน้องถูกกระทำโดยครูสามคนนะอืมอ่า
แต่น้องอีกคนนึงเนี่ยเขาโดนเจ็ดคนใช่ค่ะ
ส่วนน้องคนนี้สามคนคือนายยุทธนาที่เป็นครูคอมพิวเตอร์
นายอนุภาพที่เป็นครูวิทยาศาสตร์แล้วก็นายวิพฤษที่เป็นครูคณิตศาสตร์
ซึ่งคดีนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ออกหมายจับนะฮะ
กำลังอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานถ้ามีพยานหลักฐานชัดเจน
ก็จะแจ้งข้อหากับสามคนนี้เพิ่มอีกจากคดีแรกที่ไปกระทำกับเด็กนักเรียนหญิงชั้นมสอง
นะฮะตอนนี้ตำรวจพยายามจะรวบรวมพยานหลักฐานให้ได้มากที่สุดนะครับ
แต่ที่แน่ณขณะนี้ที่อยู่ในมือตำรวจในสำนวนเนี่ย
ก็คือคลิปขณะลงมือก่อเหตุที่ญาติของเด็กนักเรียนหญิงชั้นมสองอายุสิบสี่
เขาไปเจอในมือถือของเด็กพอดี ใช่ค่ะตำรวจบอกเลยว่าโอ้โห
คลิปนี้หลักฐานมันชัดเจนมากนะคะ ใช่ค่ะ แล้วก็แชทอีก
ส่งข้อความมาข่มขู่พร้อมคลิป โอ้โหถ้าวันนั้นถ้าญาติของเด็ก
ชั้นมสองไม่บังเอิญไปเจอนะไม่ได้ไม่ได้ไปดูในโทรศัพท์ของเด็กแล้วไปเจอเนี่ย
ไม่รู้ว่าชะตากรรมตอนนี้จะเป็นยังไงต่อ อ่าอันนี้คือสำนวนคดีนะครับ ค่ะ
สองสำนวนนะขณะนี้นะฮะ ทีนี้ค่ะคุณภูริพัฒน์บุญนิน
นักข่าวของเราที่ตามเรื่องนี้มาตลอดนะคะวันนี้ พยายามที่จะโทรศัพท์ติดต่อ
ครูที่ตกเป็นผู้ต้องหาทั้งห้าคนในคดีนี้ครับ
คือได้เบอร์โทรศัพท์มาหมดแล้วนะคะ โทรไปอยากจะฟังว่าผู้ต้องหาจะ อืม
ให้ข้อมูลยังไงบ้าง ไล่โทรไปเลยตั้งแต่เบอร์ของนายวิพฤษ ครับ
นายอนุภาพ นายเอกลักษณ์ นายยุทธนา
เบอร์โทรศัพท์ของทั้งสี่คนนี้ติดต่อไม่ได้เลยนะคะ อืม
แต่มีอยู่คนนึงค่ะนายสิทธินัน เบอร์นี้ เราโทรไปโทรติดค่ะ
มีคนรับสายค่ะแต่คนรับสายบอกว่าไม่ใช่ครูสิทธินันแล้วตัดสายไปเลย
อืมคุณภูริพัฒน์ก็พยายามโทรไปอีกโทรไปอีกหลายรอบ
กลายเป็นว่าไม่รับสายแล้วเดี๋ยวลองฟังดูนิดนึงนะ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับพี่สิพี่สิทธินันหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่ใช่นะครับ อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ครูสิทธินันเหรอครับ
แบบนี้ค่ะแล้วก็ตัดสายทิ้งไปเลยพอโทรไปหาอีก
ทีนี้ไม่รับสายแล้ว ก็ก็อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้
ไม่รู้แต่ก็เป็นสิทธิ์ของเขาแหละเพราะว่าเขาเขาเป็นเจ้าของโทรศัพท์ใช่ไหม
เขาจะคุยหรือไม่คุยหรือจะตัดสายไม่ตัดสาย แต่คุณภูริพัฒน์บอกว่าเบอร์เนี้ย
เป็นรูปครูสิทธินัน เป็นรูปของนายสิทธินันแบบนี้
อ่าก็เลยไม่รู้ว่าจะใช่ ไม่รู้ไม่รู้ ทีมข่าวของเรายัง
พยายามนะคะส่งข้อความไป ส่งข้อความไปทางไลน์ เพราะได้
ไลน์แล้วนี่ใช่ก็เผื่อทางนายสิทธินันจะชี้แจงอะไรอยากจะให้ข้อมูล
อะไรหรือเปล่าครับจนถึงตอนเนี้ยยังไม่อ่านข้อความเลยอืม
แล้วก็ยังไม่ตอบกลับมาเลยนี่นะคะเป็นรูปโปรไฟล์ของไลน์นี้นะคะอืม
นายสิทธินันเพิ่งจะบรรจุใหม่ค่ะ ก็เราก็พยายามจะขอสัมภาษณ์นะคะ
พยายามจะคุยด้วยเพราะว่าเป็นเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวที่ติดต่อได้อะค่ะ ครับ
อีกสี่เบอร์ได้ติดต่อไม่ได้เลยนะคะ คือเราได้ข้อมูลจากครูในโรงเรียนที่เคยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ ครับ
เป็นครูที่โพสต์ให้กำลังใจครอบครัวของผู้ก่อเหตุ อ่าใช่ฮะ
แล้วก็บอกว่าได้รับการติดต่อจากภรรยาของนายสิทธินัน ยืนยันว่านายสิทธินันไม่ได้ร่วมกระทำกับครูอีกสี่คนค่ะ คือวันนั้นครูผู้หญิงของโรงเรียนคนหนึ่งเนี่ยได้ออกมาโพสต์ลักษณะให้กำลัง
ใจ ครูห้าคน ว่าความจริงเขาก็เป็นคนทำงานดีตั้งใจ ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นความผิดพลาดครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรอย่างนี้โพสต์นี้
แล้วคนก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะคุณภูริพัฒน์ก็เลยไปคุยกับครูผู้หญิงที่เป็นเจ้าของโพสต์
อืมครูผู้หญิงบอกว่าเนี่ยเรื่องราวมันก็อาจจะไม่ได้เป็นเหมือนข่าวทั้งหมด
อะไรอย่างนี้เอาเป็นว่าตอนนี้ครอบครัวเขาก็เศร้าใจทุกข์ใจมาก
โดยเฉพาะครอบครัวของครูสิทธินันค่ะเราก็เลยพยายามจะตามหาครูสิทธินันว่าเออ
ตกลงแล้วไม่ได้ทำจริงใช่ไหม ใช่แล้วก็เป็นเบอร์เดียวที่เราติดต่อได้เนี่ย
ครับทีนี้ค่ะเดี๋ยวให้ไปฟังเสียงอีกรอบหนึ่งจากครูในโรงเรียนที่พูดเรื่องนี้นะคะ
ครับที่พยายามจะยืนยันว่าทางนายสิทธินันเนี่ยไม่ได้ร่วมก่อเหตุด้วย
น้องสิทธินันอายุยี่สิบห้าปีนะคะ เพิ่งเพิ่งเพิ่งเป็นผ่านเป็นครูผู้ช่วย
อ่าน้องน้องเขาปฏิเสธน้องเขาว่าเขาไม่ได้กระทำ
ร่วมกระทำอ่าตามตามที่เราฟังมาเนอะ อืม ทีนี้ค่ะ
ในมั่นคนนี้เป็นคุณตาของนายสิทธินันค่ะครับให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่า
ตาได้คุยกับหลานหลานยืนยันว่าไม่ได้ข่มขืนนักเรียน
ตาบอกว่าตาเชื่อว่าหลานที่ตาเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเนี่ยนิสัยดีเชื่อฟังไม่ทำอะไรเสียหายแบบนี้แน่
ถ้าผู้ปกครองของน้องนักเรียนหญิงที่ตกเป็นผู้เสียหายมีหลักฐาน
ตาบอกว่าอยากจะให้เอาหลักฐานมายืนยันหน่อยเพราะจนขณะนี้ตายังไม่เชื่อว่านายสิทธินันหลานตาไปร่วมก่อเหตุข่มขืนเด็กนักเรียน
ก็หลักฐานมันก็เป็นคลิปที่ตำรวจเขาได้ไปอะฮะอ่าแต่เรื่องที่ว่าข่มขืนไม่ข่มขืนอะไรยังไงเนี่ย
ผมว่า คือสำนวนคดีของตำรวจเนี่ยเขาก็คงจะทำอย่างรัฐกลุ่มที่สุดใช่ไหม
ซึ่งผู้ต้องหาทั้งหมดก็มีสิทธิ์ที่จะชี้แจงข้อกล่าวหาเพราะว่าตอนนี้ ทั้งหมดเขาก็ปฏิเสธข้อหานะ
ใช่ค่ะทุกคนปฏิเสธตลอดทุกข้อกล่าวหานะคะ
แต่ในมุมนึงเนี่ยอันเนี้ยเราถึงอยากให้เขาชี้แจงไงไอ้คำว่าไม่ได้ข่มขืนเนี่ย
คำว่าไม่ได้ข่มขืนแต่สมมุตินะไม่ได้ข่มขืนแต่ไปมีอะไรกับเด็กนักเรียนหญิง
แล้วตัวเองบอกตัวเองไม่ได้ข่มขืนแต่ยังไงเขาก็เป็นเด็กและเยาวชน
คุณก็เป็นครูเขาก็เป็นสิทธิ์ยังไงมันก็มีอะไรด้วยกันไม่ได้อยู่ดี

นอกจากคุณจะบอกว่าไม่ได้ทำเลยไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเลยถูกซัดทอดถูกกล่าวหา
เป็นผู้บริสุทธิ์แบบเพียวร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
ก็เลยยังไม่มีข้อมูลจากทางฝั่งของผู้ต้องหาออกมาเลยนะคะ
คือถ้าอยากชี้แจงบอกได้นะฮะเรายินดี
ใช่ค่ะยังไม่มีเพราะว่าเนี่ยคุณภูริพัฒน์ก็พยายามติดต่อทุกคน
คนครูที่ตกเป็นผู้ต้องหาก็ไม่มีใครที่จะติดต่อได้
อย่างนายสิทธินันมีเบอร์ก็ตัดสายทิ้งซึ่งไม่รู้ว่าคนรับสายใช่นายสิทธินันจริงหรือเปล่า
ทีมข่าวก็ไปที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดมุกดาหารค่ะ
ไปคุยกับหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวนะคะ
เพราะว่าวันนี้เด็กหญิงวัยสิบหกปีที่เป็นผู้เสียหายอยู่ในความคุ้มครองของบ้านพักเด็กที่นี่ค่ะ
ตอนนี้น้องก็มีสภาพจิตใจที่ดีขึ้นนะคะคลายความวิตกกังวลได้มากขึ้น
เพราะว่าได้มีการพูดคุยกับนักสังคมสงเคราะห์นักจิตวิทยา
คือก่อนหน้านี้น้องเขากลัวมากนะคะ น้องกลัวมากเพราะถูกข่มขู่จากกลุ่มผู้ต้องหามาตลอด
และที่สำคัญคือผู้ต้องหาได้ประกันตัวกันไปหมดเลยอะ
อันนี้คือประเด็นที่ผู้เสียหายและครอบครัวของผู้เสียหายเขากลัวมากและกังวลมาก
ส่วนเด็กหญิงวัยสิบสี่ปี น้องเขาบอกว่าเขาไม่มีความประสงค์จะเข้ามาอยู่ในบ้านพักเด็กและครอบครัวค่ะ
แต่ทางบ้านพักเด็กก็ได้มีการพูดคุยแล้วก็ประสานอย่างต่อเนื่องนะคะ
เราก็ได้ข้อมูลมาว่าสภาพจิตใจของน้องวัยสิบสี่ปีก็ดีขึ้นเล็กน้อยตามลำดับ
หลังจากนี้บ้านพักเด็กจะไปเยี่ยมน้องทุกสัปดาห์สัปดาห์ละสองครั้งค่ะ
เด็กอายุสิบสี่ตอนนี้นะคะเด็กก็ประสงค์ที่จะอยู่ในครอบครัวและครอบครัวเองเขาก็ จะดูแลน้องเองนะคะ
อันนี้เป็นความประสงค์ของครอบครัวด้วยครอบครัวต้องการที่จะดูแลน้องเองนะคะ
ตัวนี้เราก็ได้คุยกับทางภูมิกับผึ่งแดดแล้วนะคะแล้วก็ทางอำเภอ อำเภอเมืองนะคะแล้วก็ในพื้นที่ละ
ว่าถ้าน้องยังอยู่ในพื้นที่เนี่ยก็ขอให้ทางพื้นที่ช่วยดูแลน้องอย่างใกล้ชิด
โทรศัพท์คุยกันทุกวันนะคะกับน้องแล้วก็มีแผนลงพื้นที่นะคะ
สัปดาห์หนึ่งก็ประมาณหนึ่งหรือสองครั้งที่จะลงไปเยี่ยมเยี่ยนน้อง
เรื่องของสภาพจิตใจของเด็กที่ตกเป็นผู้เสียหายทั้งสองคนนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าทางเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างใกล้ชิดไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
เพราะว่าสภาพจิตใจดีขึ้นตามลำดับแต่มันมีเรื่องหนึ่งค่ะที่ทางครอบครัวของน้องผู้เสียหายเขากังวลนะคะ
เพราะว่ามีรถของคนแปลกหน้ามีรถของหลายหน่วยงานเข้าออกหมู่บ้านอยู่บ่อย
ทางครอบครัวเขาก็เริ่มระแวงด้วยความที่ไม่รู้ว่ารถใครเป็นของใครของเจ้าหน้าที่หรือของใครอะไรกันแน่
วันนี้ทั้งวันเนี่ยมีหลายหน่วยงานนะคะทั้งยุติธรรมจังหวัดทั้งกรมพินิจและคุ้มครองเด็กก็ไปคุยกับเด็ก
เด็กทั้งสองคนเลยเพื่อเข้าสู่กระบวนการคุ้มครองเยียวยาค่ะ
เพราะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมสั่งการมาเลยนะคะว่าต้องช่วยต้องคุ้มครอง
ไม่อยากจะให้เด็กอยู่ในความหวาดระแวงหรือหวั่นวิตกอะไรใดทั้งสิ้นเรื่องคดีความดำเนินการไป
แต่เด็กและครอบครัวเด็กต้องได้รับความคุ้มครอง
ตำรวจสายตรวจสพพึ่งแดดก็ไปตรวจสอบไปดูแลความปลอดภัยบ้านพักของน้องตลอดทุกสองชั่วโมง
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับครอบครัวด้วยนะคะว่าปลอดภัยแน่นอน
ถ้าถ้านะถ้ามันมีปัญหามีการข่มขู่มีอะไรเนี่ยรีบแจ้งเลยแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ทันทีนะคะ ครับ
ก็เรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ มีคำสั่งของทางคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงของครูทั้งห้าคน
โดยพื้นที่นะครับได้ตั้งกรรมการขึ้นมาสอบและระหว่างการสอบเนี่ยให้ออกจากราชการไว้ก่อน ใช่ค่ะ
ส่วนอีกสองคนก็เป็นสิทธิ์เก่าอันนี้ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วคุณก็ถูกแจ้งข้อหาก็ไปว่ากันทางคดีความนะครับ
แต่ทีนี้มันมีความกังวลว่าเอาลักษณะแบบไหนให้ออกจากราชการไว้ก่อนหรือว่าให้ย้ายไปอยู่ตรงจุดไหนส่วนกลางก่อนอะไรก่อนอะไรยังไง
วันนี้ทีมข่าวของเราได้ไปคุยเรื่องนี้นะครับกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคุณณัฐพลทีพสุวรรณนะฮะ
คุณณัฐพลเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการยืนยันว่าคำสั่งนี้นะครับเกี่ยวกับคดีนี้นะครับเป็นการตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงครูทั้งห้าคนและให้ออกจากราชการไว้ก่อน
ไม่ได้หมายถึงว่าให้ย้ายไปที่อื่นก่อนนะคือให้ออกจากราชการของกระทรวงศึกษาธิการไปเลย ถ้าที่สุดแล้วท้ายสุดแล้วการสอบสวนออกมาว่าคุณไม่ผิด หรือว่าคดีเป็นที่สิ้นสุดว่าคุณไม่ผิด คุณไม่ได้กระทำอันนี้ก็ค่อยกลับมาว่ากันกลับมารับราชการ จอืม ค่ะ ค่ะะมีการเยียวยาอะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้าผิดจริงก็แน่นอนว่า
คุณก็ออกไปเลยนะเหมือนกับตอนนี้ที่ให้ออกไว้ก่อน แล้วตอนนี้ยังเตรียมที่จะพิจารณาเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูชั่วคราวไว้ก่อนด้วย กำลังดำเนินการอยู่
หากผลตรวจสอบพบว่าเรื่องนี้มีมูลจริงตามที่ถูกกล่าวหานะฮะ
ก็จะดำเนินการเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูชั่วคราวไว้ก่อนเช่นกัน

นั่นหมายความว่าอย่าว่าแต่โรงเรียนวัดในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ
โรงเรียนเอกชนหรือว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่
คุณก็เอาใบอนุญาตประกอบวิชาชีพไปสอนระหว่างนี้ก่อนไม่ได้

ทีนี้เมื่อวานนี้ที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่บ้านพักครูที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ไปตรวจสอบหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
แล้วเราก็ไปเห็นพื้นที่หลังบ้านพักครูของครูสองคนเนี่ย

ไปเจอกองขวดเบียร์เยอะเลยอะนะฮะ กองขวดเบียร์เนี่ยแบบโอ้โห
ภูริพัฒน์นักข่าวของเราบอกว่านับดูเป็นร้อยขวดค่ะเป็นร้อยขวดจริง
นี่ถ้าเกิดคิดในแง่ดีก็คืออาจจะไปหาหาเก็บขวดเบียร์เก่ามา

หรือเอาไว้ทำรั้วแนวรั้ว
แต่ถ้าไม่ใช่ถ้าแบบมานั่งกินกันโก๊งกันดื่มสังสรรค์กันเนี่ยนะ

บ้านพักครูเนี่ยถือว่าเป็นสถานที่ราชการนะฮะ ใช่แล้วก็อยู่หลังโรงเรียนเลย
ถูกต้อง นี่หลังเลิกเรียนนี่ คุณจะดื่มกันตลอดเวลาเลยเหรอเนี่ยกองกันขนาด
เนี่ยนะฮะตรงนี้ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการบอกว่าทราบ
เรื่องแล้วนะครับแล้วก็จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนเรื่องนี้ด้วย
นะ แล้วจะสอบถามไปยังผู้อำนวยการโรงเรียนเพิ่มเติมถึงที่มา
ของขวดเบียร์เหล่านี้ ว่าเป็นการปล่อยประละเลยให้ครูในสังกัดใน
โรงเรียนมั่วสุมกินเหล้ากินเบียร์ในโรงเรียนหรือไม่ ใช่ค่ะผู้
หน่วยการโรงเรียนเนี่ยจะโดนตรวจสอบด้วยนะคะ รัฐมนตรีศึกษาบอกว่าจะ
ตั้งกรรมการสอบผอโรงเรียนเลยนะคุณดูแลพื้นที่โรงเรียนของคุณ
หรือเปล่าคุณดูแลยังไงนะฮะก็เหมือนที่ชาวบ้านเขามีคำถาม
ใช่ ว่าโอ้โหเรื่องเป็นปีเด็กสองคนถูกครูห้าคนกระทำแบบนี้เนี่ย
ไม่มีอะไรระแคะระคายกันบ้างเลยหรือ ขณะเดียวกันครับวันนี้
ผู้สื่อข่าวของเรายังได้ถามถึงเรื่องที่มีเพื่อนครูในโรงเรียน
ออกมาให้กำลังใจครูห้าคนนี้บอกว่าความจริงแล้วเป็นคนดีมีน้ำใจ
มันก็เป็นแค่ความผิดพลาดครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยนะฮะ ซึ่งการที่มีการให้
กำลังใจแบบนี้ก็แน่นอนว่าก็ต้องทำให้ภาพลักษณ์ของครูโดยรวมเนี่ย
เขาก็ต้องเสียหายไปด้วย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการบอกว่า
การแสดงความคิดเห็นเรื่องแบบนี้เนี่ยไอ้คำว่าคนดีเนี่ย
หมายถึงดีกับใครดีแค่ในโรงเรียนแล้วข้างนอกโรงเรียนกับคนอื่นดีด้วยไหม
หรือดีแค่ในโรงเรียนอย่างเดียวเพราะฉะนั้นแม้ว่าครูคนนั้นจะมีความ
เห็นเป็นลักษณะส่วนตัวหรือว่ามีความคุ้นเคยกันส่วนตัว
รักชอบพอกันส่วนตัวแต่อยากให้ครูแยกแยะถึงความเหมาะสม
จัญญาบันจริยธรรมด้วย อย่าเอาความสัมพันธ์ส่วนตัวเนี่ย

เด็กที่ได้รับผลกระทบตรงนี้เนี่ย
เป็นเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับ
เขาอาจจะ มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่
ซึ่งในขณะนี้ผมคิดว่าไม่ได้มีอะไร
ถ้าหากมีเนี่ยคุณครูมีหน้าที่ทำให้เขากลับมา
สู่แนวทางที่ที่ถูกต้องไม่ใช่ซ้ำเติม

สร้างเป็นตราบาปของของชีวิตนักเรียน

ที่ สังคมจะยอมรับให้มีการกระทำเหล่านี้เกิดขึ้น
โดยคุณครูกับเด็กนักเรียนในโรงเรียน
ส่วนจะมีความชอบส่วนตัวหรือว่าความคุ้นเคยกันส่วนตัว
อยากให้คุณครูทุกคนแล้วก็สังคมแยกแยะ
ถึงความเหมาะสมนะครับมากกว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวครับ
นี่ฮะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

คือถ้าคุณจะให้ความคิดเห็นอะไรยังไงเนี่ย
บางคนเนี่ยไปโพสต์ไปบอกว่า
ถ้าไม่อยากให้ลูกโดนแบบนี้ก็เลี้ยงลูกดี

รัฐมนตรีศึกษาบอกไงบอกว่าคือคุณเป็นครูเนี่ย
ถ้าเด็กเขามีปัญหามาเนี่ยคุณต้องช่วยเขาไง
ไม่ใช่ว่าเด็กมีปัญหามาจากบ้าน

แต่คุณก็ไปแบบอ้าวทางนี้แบบเข้าทางเลย

ครูเป็นผู้ใหญ่แล้วเป็นครูต้องมีวุฒิภาวะค่ะ

นะฮะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการบอกว่า
จะต่อสู้เรื่องนี้สุดความสามารถนะครับ
เพื่อจะทำให้โรงเรียนมีความปลอดภัย
นำความปลอดภัยกลับมาสู่โรงเรียนให้ได้นะครับ
แล้วก็จะตั้งศูนย์คุ้มครองช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษา

ซึ่งตอนนี้ศูนย์นี้มีแล้วนะครับ
ย่อคือสคพช่วยเหลือเด็กนักเรียน

นักเรียนนักศึกษาที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศนะ
ติดต่อร้องเรียนแจ้งได้ที่สายด่วน
คือน้องเด็กนะจะผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่
อย่าคิดว่าไม่กล้าบอกใครเดี๋ยวเป็นอันตรายแน่

ถูกต้องถ้าจะบอกพ่อแม่ผู้ปกครอง
ก็รู้สึกไม่สบายใจจะบอกดีไม่บอกดี
เบอร์นี้ครับหนึ่งห้าเจ็ดเก้าโทรไปเลย
แล้วก็ยังบอกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
ไม่อยากให้เหมารวมไปถึงครูทุกคน

หรือแม้แต่โรงเรียนที่เกิดเหตุเองก็แล้วแต่
เพราะเรื่องนี้คือพฤติกรรมส่วนบุคคลนะฮะ
เป็นครูส่วนน้อยเพียงไม่กี่คนนะที่ใช้ความเป็นครูนะ
ไปบังคับไปข่มขู่ไปทำร้ายเด็กนักเรียนนี่นะฮะ
ซึ่งผมเชื่อว่าเราทุกคนก็จะแยกแยะกันได้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้
มันเป็นเรื่องการกระทำของคนไม่กี่คน
ค่ะแต่เราก็มีข้อมูลเพิ่มเติม
กรณีที่ชาวบ้านในพื้นที่คุยกับทีมข่าวของเราอะนะคะ
เราก็ค่อยเห็นภาพพฤติกรรมของครูทั้งห้าคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าครูทั้งห้าคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้เนี่ยนะ
ปกติแล้วเนี่ยเวลาไปโรงเรียนเวลาไปสอนหรือว่าทำกิจกรรมอะไร
เขาจะอยู่กันห้าคนตลอดเหมือนเขาเป็นแก๊งค่ะ
เหมือนเขาเป็นแก๊งครูห้าคนไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด
ส่วนประเด็นเรื่องของขวดเบียร์ อืม
คนในพื้นที่บอกว่าเคยเห็นเคยเห็นเหมือนกับ มีน้องนักเรียนหญิงที่ตกเป็นผู้เสียหายอะ
ไม่รู้ว่าถูกบังคับหรืออะไรอะหอบขวดเบียร์มาให้ครูที่บ้านพักครู

ใช่ค่ะหอบมาให้หอบมาหลายขวดต้องใช้คำว่าหอบเลยเพราะเยอะ

ประกาศโควิดแล้วก็ห้ามด้วยซะ ห้ามกินเหล้ากินเบียร์นะอ่าช่วงนั้นนะช่วงกุมภาเนาะมันมัน

ถ้าคิดใส่เราไว้ใจไงเนอะมาโรงเรียน

ชาวบ้านในพื้นที่บอกนะส่วนสิทธิ์เก่าอีกสองคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาเหมือนกัน

เขาก็จะทำหน้าที่ในลักษณะที่ว่าหอบเบียร์หอบเหล้าหอบเครื่องดื่มมึนเมา
ไปให้ครูเหล่านี้ที่รวมตัวเป็นแก๊งที่บ้านพักครู
นี่ค่ะพฤติกรรมเป็นแบบนี้อันนี้ชาวบ้านบอกเรานะคะ ครับ
แล้วชาวบ้านก็บอกว่าน้องนักเรียนที่เป็นผู้เสียหายทั้งสองคนนะคะ
น้องเป็นนักกีฬาฟุตซอลของโรงเรียน น้องผู้หญิงนะฮะ
แล้วก็มีหนึ่งในครูที่เป็นผู้ต้องหา เป็นครูฝึกสอนฟุตซอล ครับ อ่า
ทีนี้ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าที่ผ่านมามองเผินเผินครับ
ก็ไม่รู้ว่าครูทั้งห้าคนที่เขาเป็นแก๊งเป็นกลุ่มกันเนี่ย
จะมาทำอะไรที่มันที่มันแย่แบบนี้
เนี่ยนะคะเขาก็มองว่ามันหมดอนาคตแล้วแหละ
ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีแบบนี้แล้วถ้าหลักฐานมันชัดแล้วถ้าผิดจริงเนี่ยนะ

ทีมข่าวได้ข้อมูลจากสิทธิ์เก่าของโรงเรียนนี้นะคะ
ให้ข้อมูลมาว่านายวิพฤษ นายยุทธนาสองผู้ต้องหา
เคยทำแบบนี้กับสิทธิ์เก่าที่จบไปแล้วค่ะ
แต่ตอนนั้นมันไม่ได้เป็นข่าว
มันไม่ได้เป็นคดีความเลยด้วยซ้ำ

ไม่คิดเลยว่าครูสองคนนี้ที่เคยก่อเรื่องอะ จะมาก่อเหตุนี้ซ้ำอีก
อันนี้ต้องบอกว่าขอวงเล็บไว้ก่อนว่าเป็นข้อมูลที่ทีมข่าวของเราได้มาเพิ่มเติมนะคะ

คือถ้าข้อมูลนี้มันเป็นอย่างที่เขาว่าจริงเนี่ย
เคยมีคนถูกกระทำแล้วเรื่องมันเงียบหายไป
ก็เพราะเรื่องมันเงียบหายไปไงอืม
มันถึงมีเด็กถูกกระทำวนไปวนมาซ้ำไปซ้ำมาอยู่เรื่อย
คือในอีกมุมนึงเนี่ยมีคนตั้งคำถาม
ตั้งคำถามแบบนี้นะคุณเข็มมาสอนท่านผู้ชม
เด็กสองคนนี้ ก็ไปสมยอมหรือเปล่า

คือจะสมยอมไม่สมยอมถูกบังคับไม่บังคับ
มขืนไม่ข่มขืนให้เงินไม่ให้เงินอะไรก็แล้วแต่
ยังไงต่อให้คุณไม่ใช่ครูคุณก็ไปทำแบบนี้กับเด็กและเยาวชนไม่ได้
ยิ่งนี่เป็นครูด้วยยิ่งหนักเลยค่ะนะฮะ
นะบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ

บอกว่าคดีที่เกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนหญิงอายุ๑๒
กับสิบหกถ้าเป็นการกระทำความผิดนะคนละครั้งคนละกรรมคนละ
วาระกันก็ต้องแยกออกเป็นสองคดีซึ่งตอนนี้ตำรวจแยกเป็นสองสำนวน
คดีแล้ว กรณีของเด็กที่มีอายุไม่เกินสิบห้าปี เรียกว่าเป็นการกระทำ
ชำราว แต่ถ้าผู้ถูกกระทำอายุเกินสิบห้าปีคดีจะเรียกว่าข่มขืน
อย่างนี้นะครับทุกผู้ชมครับถ้าเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีถูกกระทำ
เรียกว่าถูกกระทำชำราวถ้าเกินสิบห้าปีขึ้นไปเรียกว่าข่มขืนอัน
ภาษากฎหมายนะ ซึ่งต่อให้จะสมัครใจหรือไม่สมัครใจ จะใช้
กำลังบังคับหรือไม่ได้ใช้กำลังบังคับก็ถือว่าผิดกฎหมายทั้ง
สิ้นเพราะยังเป็นช่วงของเด็กและเยาวชน อายุยังไม่เกินสิบแปดปี
หากมีการต่อสู้ทางคดีแม้ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะเกิดขึ้น
ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแต่คดีลักษณะที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเด็ก
เยาวชน ทนายเดชาบอกว่าโดยมากแล้วศาลจะเชื่อคำพูดของเด็ก
เพราะส่วนใหญ่มันไม่มีเหตุผลอะไรที่เด็กจะต้องโกหกถ้าหาก
ไม่มีพิรุษ และคำให้การของเด็กสอดคล้องกับพยานหลักฐาน
ต่าง ก็จะทำให้ผู้เสียหายซึ่งเป็นเด็กสามารถสู้คดีได้ไม่
ยากนี่คดีนี้ยิ่งมีคลิปอีกมีแชทอีกนะครับส่วนประเด็นที่ว่ามี
ครูหนึ่งในห้าคนเคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาแล้วเมื่อสองสามปีที่ผ่าน
มาหรือว่าจะคนไหนเคยก่อเหตุมาแล้วกับใครก็ตามนะแต่ว่ามี
คนนึงที่ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเคยก่อเหตุกับเด็กแบบนี้
แล้วจ่ายเงินเป็นหลักแสนให้กับครอบครัวเด็กเขาเขาถึงยอม
ความเนี่ยรู้สึกจะสี่แสนแล้วเรื่องก็เงียบไปไม่มีการแจ้งความ
ครูคนนี้มาก่อเหตุซ้ำอีกทางกฎหมายแล้วทนายเดชาบอกว่า
สามารถรื้อคดีมาเอาผิดได้อีกหรือไม่เนี่ยนะฮะสามารถรื้อคดีได้
นะครับทนายเดชาบอกเพราะคดีลักษณะนี้เป็นอาญาแผ่นดินที่
มีโทษหนักมีอายุความยี่สิบปีพนักงานสอบสวนสามารถเป็นผู้รู้
รื้อคดีได้ทันทีนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีใครเป็นผู้มา ค่ะ

คดีนี้เป็นอาญาแผ่นดินไม่จำเป็นต้องมีใครมากล่าวโทษนะ
พนักงานสอบสวนกล่าวโทษได้เลย
ทีนี้อยากให้ฟังเรื่องของประเด็นข้อกฎหมายเพิ่มเติมนะคะ
จากอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมอธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญาธนบุรี
คืออาจารย์ให้สัมภาษณ์ในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญ
อาจารย์พูดเลยว่าไม่ต้องพูดแล้วว่าเด็กจะยอมหรือไม่ยอม
ด้วยความที่เด็กเขาอายุต่ำกว่าสิบห้าปี
จะยอมหรือไม่ยอมคนก่อเหตุยังไงก็ผิดอยู่ดี

ไม่ได้สนใจว่าเด็กจะยอมหรือไม่ยอม
เพราะหลักคิดในการดำเนินการกฎหมายชุดนี้เนี่ยครับ

ถ้าเด็กจะสักสิบห้าอีกไม่กี่วันจะสิบห้า
โอเคสารอาจจะมองถึงเรื่องของการที่จะไปอยู่ด้วยกันไหม

เด็กผู้หญิงบางทีฝ่ายฝ่ายผู้ชายมาบอก

พอจดปั๊บพอพ้นพ้นคดีปั๊บมันทิ้ง
เงื่อนไขตามกฎหมายว่าคุณจดได้
ยอมให้จดและคุณไม่ต้องรับโทษ

แต่เป็นเรื่องใครจะรับประกันว่า

สารจะเรียกมาแล้วถามกันเรียบร้อย
ถามก็ตกลงทั้งสองฝ่ายยินยอมพร้อมใจกัน
สารก็จะพิพากษาให้ไปจดทะเบียนสมรสก่อน

ไม่ใช่ว่าผมเป็นสินทรัพย์สารภาพ

ค่ะ นะ คือยังไงก็ผิดนะฮะ